ส่วนเรื่องราวของสมาคมว่ายน้ำนะครับเมื่อวานมีการ
ผลเอกวิทย์เทพหัสดินนายุธยาอุปนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำก็เป็นตัวแทน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนายกสมาคมที่ติดภารกิจนะครับ

รวมถึงทีมงานสตาฟจำนวน สิบสองล้าน
แสนห้าหมื่นสองพัน บาทสำหรับผลงานของทีมว่ายน้ำไทยนะครับซีเกมครั้งล่าสุด
ก็คว้ามาได้สองเหรียญทองแปดเหรียญเงินนะครับ
แล้วก็เก้าเหรียญทองแดงโดยเหรียญทองได้จากเจมส์บอล
นัทพงศ์เกรดอินและหมอนอิงเพียงขวัญปวะโพตะโก
นอกจากนี้ครับทีมโปโลน้ำหญิงสามารถป้องกันแชมป์ซีเกมสำเร็จ
จากการชนะสิงคโปร์ในรอบชิง
แล้วก็รายการเอเชียนดอร์มาเชียอาร์ตเกมครับ
นักว่ายน้ำไทยคว้ามาได้สองเหรียญทองสามเหรียญเงิน

คว้าได้สิบสองเหรียญทองสิบสามเหรียญเงินสิบสี่เหรียญทองแดง

คว้ามาได้สิบห้าเหรียญทองยี่สิบเหรียญเงิน
และยี่สิบเก้าเหรียญทองแดงครับ